เรายังตามให้ต่อนะคะทีนี้คุณผู้ชมมาดูการทำงานอันยากลำบากของเจ้าหน้าที่หน่อย
คือมีผู้ชายคนนึงเขาจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในท้องร่องสวน
แต่ว่าหนทางในการที่จะเข้าไปในสวนในพื้นที่ที่เขาเสียชีวิตเนี่ย
มันไปได้แค่สองทางไม่เรือก็มอเตอร์ไซค
เพราะเป็นทางแคบทีนี้มันไม่มีเรือที่ต้องแบกศพออกมา
เจ้าหน้าที่ต้องเอาศพออกมายังไงลองไปดูค่ะ
ต้องไปแบบนี้ค่ะ
ครับคือหลังจากที่ยกศพขึ้นมาจากท้องร่องสวนแล้ว

อย่างที่บอกคุณผู้ชมจะเห็นว่าลักษณะมันเป็นเหมือนสะพานปูนแคบ
รถยนต์วิ่งมาไม่ได้ได้แค่มอเตอร์ไซค์

แล้วระยะทางที่ขี่ไปสองกิโลเมตรกว่านะคะ

เพื่อจะส่งต่อให้รถมูลนิธินำไปชนะสูตรที่โรงพยาบาล

ซ้ายขวาออกไปก็ตกคลองเลย

อันนี้เป็นการทำงานของอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยูจุดคลองด่านนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรปราการ
ผู้ตายคือนายสมหวังสว่างญาติอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เขาเสียชีวิตด้วยการจมน้ำในท้องร่องสวนนะคะ
อย่างที่บอกว่าลักษณะทางเข้าบ้านมันเป็นสะพานปูนเลาะริมคลองบางเพลียง
มันไปได้แค่สองทางคือขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป
หรือไม่ก็เดินทางโดยเรือค่ะระยะทางกว่าสองกิโลเมตร
รถเข้าไม่ได้เลยแล้วเขาไม่มีเรือบรรทุกศพ
เรือที่ที่สัญจรจากของชาวบ้านอาจจะพอมีแต่เรือบรรทุกศพมันไม่มีจริงๆ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นทุ่มห้าสิบเมื่อวานนี้นะคะ
ร้อยตำรวจเอกฉลองเดชนารีรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคลองด่าน
ได้รับแจ้งเหตุพบผู้เสียชีวิตจมน้ำอยู่ในร่องสวน
ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดทับสามถนนบ้านสามเรือในตำบลคลองด่านค่ะ

เขาปลูกเป็นสวนผักแล้วก็เป็นร่องสวนเลี้ยงปลา
เนื้อที่สองไร่ร่องน้ำเนี่ยลึกหนึ่งเมตรครึ่งกว้างสี่เมตรนะคะ
สภาพศพของนายสมหวังตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเนี่ย
ก็คือสวมเสื้อยืดแขนยาวกางเกงขาสั้นนอนคว่ำหน้าจมอยู่ในน้ำค่ะ
อาสาสมัครมูลนิธิก็นำร่างขึ้นมาบนฝั่ง
ตรวจสอบร่างกายเบื้องต้นไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายนะคะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสี่ถึงหกชั่วโมง
สอบถามนางมาลัยทองคำน้องสะพ้ายของผู้ตายก็เล่าบอกว่า
นายสมหวังเนี่ยเขาอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกชาย
ซึ่งนายสมหวังมีอาชีพทำสวนปลูกผักแล้วก็เลี้ยงปลาในร่องสวน
ส่วนภรรยาเป็นแม่บ้านที่โรงงานค่ะ
ก่อนเสียชีวิตเนี่ยนะคะนายสมหวังเขาออกจากบ้านพักไปทำสวน
แล้วก็หายตัวไปเลย จนกระทั่งช่วงหัวค่ำค่ะ
ภรรยานายสมหวังกลับมาที่บ้านพักก็ไม่เห็นสามี
หาสามีไม่เจอเอ๊ะหายไปนานผิดปกติ
ถ้าเป็นปกติออกไปทำสวนกลับมามันต้องถึงบ้านแล้วอะ
เริ่มรู้สึกผิดสังเกตเลยไปตามหาในร่องสวน
เดินไปถึงที่เกิดเหตุเห็นเสื้อลอยปริ่มอยู่เหนือน้ำค่ะ
พอลงไปดูเท่านั้นแหละอ้าวสามีนอนคว่ำหน้าจมน้ำเสียชีวิตไปแล้ว
ร้อยตำรวจเอกฉลองเดชนะคะก็บอกว่าเบื้องต้นคิดว่าตอนที่ผู้ตายทำงานอยู่ในร่องน้ำเนี่ยอาจจะเป็นตะคริวหรือว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
แล้วตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครอยู่ในที่เกิดเหตุก็เลยจมน้ำเสียชีวิต ยิ่งทางเข้าบ้านเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าลำบากก็คือต้องเดินเท้าหรือไม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ทางสะพานปูนไม่ก็เลาะริมคลองบางเพรียงโดยเรือระยะทางกว่าสองกิโลเมตรรถยนต์เข้าไม่ได้ก็เลยอาจจะเป็นเรื่องลำบากที่คนอาจจะไม่รู้แล้วอาจจะไม่ได้ยินนะคะ อย่างที่บอกว่ากู้ภัยเองก็ต้องใช้วิธีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการลำเลียงศพออกไปแบบนี้
ก็เห็นว่าญาติญาติของนายสมหวังก็กำลังทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณที่จุดพบศพ ตามความเชื่อค่ะ ซึ่งทุกคนก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้ากันอยู่นะคะ โดยรอบๆเนี่ยลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเป็นสวนที่มีร่องน้ำจากระดับน้ำลึกลงไปเมตรครึ่งคันดินก็เป็นคันดินที่เอาไว้ปลูกพืชให้ผลแล้วก็พืชผักสวนครัวที่เอาไว้เก็บผล
ผลิตขายนะคะ จากรอยโคลนตรงร่องน้ำ ก็เห็นว่าศพถูกเคลื่อนที่โดยต้องผ่านแปลงผัก หลักไม้ที่ปักในแปลงข้ามสะพานไม้ แล้วก็ต้องผ่านหน้าบ้านของเพื่อนบ้านประมาณสัก สามสี่ หลังอะค่ะ
กว่าจะถึงทางเท้าที่เป็นปูนริมคลองประปาเนี่ยให้ดูลักษณะเดินเท้าเข้าไปแล้วก็เจอเป็นสวน เนี่ยกว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้เนี่ย
ทั้งผ่านแปลงผักหลักไม้ในแปลงสะพานไม้แล้วก็หน้าบ้านเพื่อนบ้านอีก สามสี่ หลังกว่าจะออกมาได้นะคะ
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยก็มีกู้ภัยนำมอเตอร์ไซค์มาจอดรอศพก็ถูกวางเป็นแนวขวาง
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้แหละว่าก็คือให้นอนตรงกลางอะ
แล้วก็มีคนอุ้มอยู่ที่เป็นคนซ้อนแล้วก็คนขี่พาออกไป ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ชุดร่วมกตัญญูที่จุดสภ.คลองด่านที่ทำหน้าที่ในวันเกิดเหตุด้วยนะคะ
ลองเขาให้เขาเล่าให้ฟังหน่อยว่าวันนั้นเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไง
มันยากลำบากยังไงบ้างในการปฏิบัติหน้าที่
การที่ขึ้นจักรยาน ในการนำพาออกก็คือน้ำหนัก
ถ้าใส่เรือก็คือเราก็พายเรืออย่างเดียว แต่ถ้าเอามอไซค์เราก็ต้องประคองไปด้วย
คนคนซ้อนต้องประคองครับ ส่วนใหญ่ทางเท้าส่วนใหญ่จะมีเรือครับ
แถวนี้จะเป็นทางเท้าเยอะครับส่วนใหญ่จะมีเรือ
แต่ช่วงนี้เขาไม่มีครับเขาใช้ทางเท้าสักส่วนใหญ่เขาเลยเรือเขาเลยไม่ค่อยมีครับ
การที่ ขึ้นจักรยานยนต์แล้วไปทางเท้าเนี่ยนะครับ
ก็ต้องลงตัวเพราะว่าต้องน้ำหนักของผู้เสียชีวิตก็เยอะ
แล้วก็ทางเท้าก็แคบครับ ต้องเคลียร์ไม่ให้มีรถจอดครับ
เพราะว่าขาเขาก็ต้องไปเต็มทางเลยครับนี่แหละครับ
ส่วนเรื่องการยืมเรือชาวบ้านในระแวกนั้นนะคะว่าเอ๊ะมันสามารถยืมเรือได้ไหม
ในการขนย้ายเคลื่อนที่ศพกู้ภัยบอกว่า เออทำไมไม่ยืมเรือ
กู้ภัยบอกว่าคือชาวบ้านอาจจะมีเหตุจำเป็นในการที่จะต้องใช้เรือ
คือในมุมนี้ก็ต้องเข้าใจเขา ว่าเขาก็ อาจจะสะดวกหรือไม่สะดวกใจในการที่จะ ใช่ค่ะ
ให้ยืมเรือขนศพอะไรประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ มันคือเรือที่เขาใช้ทุกวันอะเนาะ
แล้วคือถ้าเอามาขนศพก็เราก็ไม่รู้ว่าความสบายใจอาจจะกลัวหรือเปล่าหรือยังไง
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเขาอาจจะต้องใช้งานด้วย อ่าหรือไม่ก็ ต้องเอาเรือเจ้าหน้าที่เข้ามา
ซึ่งเวลงเวลามันจะเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะทันการหรือเปล่า
หรือต้องรีบขนออกไปเลย ใช่แต่ชาวบ้านมีคำอธิบายนะ
เราก็พยายามไปถามชาวบ้านระแวกนั้นเขาบอกว่ามันก็มีประเด็นเรื่องความเชื่อด้วย
แล้วก็ประเด็นเรื่องของหลักการทางวิทยาศาสตร์ด้วยเหมือนกัน
ความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าเรือที่ชาวบ้านใช้จะเป็นเรือหาปลาขนาดเล็ก
แล้วก็เชื่อว่ามีแม่ย่านางเรืออยู่ด้วย
ส่วนหลักการทางวิทยาศาสตร์ก็คือถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้แล้วเนี่ย
เรือมันค่อนข้างเล็กจริงคือถ้าอยู่ในลักษณะนั่งก็น่าจะนั่งไปได้
เต็มที่ให้สองคนอะเนี่ยเต็มที่ให้สักสองคนเนาะ
ครับ แต่ถ้ามีศพไปด้วยเนี่ย ศพลักษณะเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นจังหวะขนขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ย
ร่างค่อนข้างจะใหญ่ กลัวว่าน้ำหนักจะรับไม่ไหว อืม
เพราะว่าถ้ามีศพวางนอนไปคนเดียวอย่างเดียวศพเดียวเนี่ยเรือมันก็ไม่สามารถออกไปได้
หรือว่าจะเรือลำเมื่อสักครู่นี้อาจจะดูใหญ่กว่าลำนี้
ถ้าดูสภาพความมืดตรงเนี้ยใช่ไหม ใช่
หรือถ้ารอถึงเช้าจะรอไหวไหมการเอาศพออกไปอะไรแบบนี้
เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่จะตัดสินใจว่าอ้าวเขาไป ด้วยวิธีนี้ ครับ ไปอย่างนี้แหละใช่ค่ะฟังเสียงชาวบ้านนะคะ เขาไปเรือหมดนะไม่มีใครที่ว่าผ่านมีเนี่ยมีเนี่ยศพเนี่ย
ก็เมื่อเช้าพวกบ้านนู้นเขายังงงเลย
พวกเอาแบกไปตรงนี้มั้ง

ศพไม่ลงไปหน้าบ้านเขาก็บอก
ใช่ค่ะแล้วหนึ่งเรือเขาลำไม่ใหญ่กันด้วยเขาก็กลัว

มันทุกศพแถวนี้ตอนนี้ว่ามันไม่มีแล้ว

ท่าเรือมั่งไปขึ้นระบายมั่งแล้วแต่เขา
ทีนี้ชาวบ้านเขาบอกมาแบบนี้ค่ะว่า
ตั้งแต่นายสมหวังเสียชีวิตนะ

เห่าหอนแบบเย็นเยือก
อนแบบชาวบ้านไม่เคยได้ยินมาก่อน
ไล่ไปเลยตั้งแต่บ้านของนายสมหวังผู้ตาย
ไล่ไปจนถึงถนนใหญ่อะค่ะ
โอ้โหมันหอนเยือกเย็น
ตอนตีห้าเนี่ยกลัวหน้าดูเลย

ปกติไม่เคยมีหอนนี่หอน
แฟนบอกขี่มอไซค์ไป
แล้วจังหวะคนใครไม่รู้อะ

แล้วมันไปทางบ้านยายติ๋มเขาจะนึกว่า

เธอเล่าให้ฟังว่าไงรู้ไหมคะสองวันก่อนสามีเดินมาถามเธอเลยบอกว่า

เขาก็โทรไปถามญาติพี่น้องว่าเอ้ยมันเป็นลางอะไรหรือเปล่ามีใคร
มีใครเป็นอะไรไหมเจ็บป่วยประสบอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า

สงสัยเป็นเขานี่แหละมั้งที่จะตาย

เขาบอกว่าเหม็นอะไรก็ไม่รู้
เขาบอกว่าให้ไปถามทางลุงเขาอะ

แล้วก็มาทางนี้ทางพี่ชายก็อยู่ที่อายุทยา

เขาพูดเนี่ยก่อนหน้าสองสามวันนี้แหละ
เธอบอกใจหายจริงๆนะคะเพราะว่านายสมหวังเนี่ย

บอกว่าจริงที่บ้านเองก็มีเรือนะไม่ใช่ไม่มี
แต่ว่ามันตอนกลางคืน

บอกด้วยว่าสามีเนี่ยเป็นคนขยัน
ไอ้ที่เห็นร่องน้ำในสวนกว่าสามไร่น่ะ
สามีขุดเองกับมือทั้งหมดเลยนะ

หลังจากสามีตายแล้วเธอบอกว่าก็คงจะไม่ทำต่อ
ตัวเธอเองก็อายุมากแล้วอะค่ะ